ไปกันค่ะตามสองเพื่อนซีลูลูลาล่า
ลงใต้ไปกันหน่อยจ้าไปทำบุญกันหน่อยคุณผู้ชม
พูดก็พูดนะช่วงเนี้ยดาราคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลาย คนนะ เดินทางขึ้น เหนือล่อง ใต้ไป ทำบุญกันเยอะมากเลยเหมือน กับสองสาวลูลูลาล่าอาสยามมีงานบุญที่ไหน โอ้โฮทอดกฐินอะเนาะ งานเยอะ อืม ค่ะ
ที่สำนักสงฆ์เที่ยงธรรมวนารามจังหวัดพัทธลุงจ้า
งานนี้นะคะลูลูลาล่าเนี่ยถึงแม้ว่าจะแต่งตัวสวยงาม
แต่ก็ขอนิดนึงขอโชว์สเต็ปฟ้อนรำหน้าขบวนกระถิ่นกันหน่อย
จะได้เป็นนางฟ้า แล้วชุดสวยมากนี่คือนางฟ้าที่แท้ทรู ถูกค่ะแล้วก็ร่วมกับนางฟ้าอีกหลายคน
คือพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับนั่นแหละนะคะเรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจไปตามตามกัน
ซึ่งคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยทางสาวลาล่าเขาส่งตรงมาให้กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
โดยเฉพาะเลยนะน่ารักกับเราตลอดเลยขอบคุณมากนะคะ
ซึ่งยอดกระถิ่นเนี่ยสูงถึงหลักแสนใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
ฟังยอดดียอดกระถิ่นทั้งหมดก็คือ สี่แสนสามหมื่นสองร้อยหกสิบสี่ บาท
อนุโมทนาบุญสาธุกันด้วยนะคะแต่แหมลงใต้ทั้งทีไม่ทำให้แฟนผิดหวังค่ะ
นอกจากเราจะได้ยอดกระถิ่นแล้วเรายังมีเลขปลายประทัดคุณผู้ชมมาดูกัน
ส่องหน่อยส่องหน่อย ส่องหน่อยห้า สาม สี่และ
แต่พี่ลาล่าเนี่ยเขากระซิบบอกว่าจริงเนี่ยเขาชอบเลขสามสี่หรือสี่สาม
ก็คือเลขของยอดต้นกระถิ่นสี่แสนสามหมื่นสองร้อยหกสิบสี่บาท
มันคล้องกันเนอะ แล้วมันก็คล้องจองกับเลขปลายประทัดด้วยคุณผู้ชม ค่ะ
ไปกันต่อค่ะไปงานบุญกับพี่ส้มเช้งสามช่าพี่หญิงทิติการและท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบกันบ้าง
เขาไปร่วมงานพิธีลงเสาเอกหอพระคือมันเป็นบ้านทรงไทยอะคุณผู้ชม
จัดขึ้นโดยอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
เขาบอกว่าลงเสาเอกเนี่ยก็เพื่อที่จะเตรียมอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ
ตัวเองนับถือมาไว้ที่แห่งนี้ค่ะ
โดยการไปร่วมพิธีมงคลในครั้งนี้นะสามคนไม่ได้ไปร่วมงานอย่างเดียว
แต่ยังมอบความสุขทางเสียงเพลงให้แขก ด้วย ลำด้วยเนี่ย

ส่วนพี่ส้มเช้งและพี่หญิงทิติการขอโชว์ลูกคอกันหน่อย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันสักนิดนึงค่ะ

ได้โปรดอย่าโกรธเลยนะ
โอ้โหปกติเห็นแกเล่นแต่ตลก

ใช่แบบว่ารอรับบุญรอรับเลขเลยมีไหมมีไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่แจ๊คค่ะงานบุญแบบนี้

คืออย่างนี้พี่ท็อฟฟี่เนี่ยเขาไปหาเลขปลายประทัดมาให้บันเทิงไทยรัฐเรียบร้อย

เขาหามาให้แล้วมันไหม้แต่ มันไหม้หมดเลยเหรอ

สาม สาม สาม ใช่เพราะว่า ศูนย์หกมะ สามสามเหรอ แล้วข้างล่างล่ะข้างล่างล่ะ

เออ หลายคนก็ตีเลขไปต่างนานา เออ
พี่ท็อฟฟี่เขาก็บอกว่าเดาไม่ถูกเหมือนกัน

แปด แต่บางทีเราก็มองอีกมุมก็เป็น เอาไม่หกหรอ

คะเก็บไว้ในใจก่อนแต่ก็ไม่อีกไม่กี่วันแล้วเนาะที่จะมีการประกาศผลรางวัล
หายใจเข้าลึกแล้วก็เก็บเป็นบันทึกเอาไว้คุณผู้ชม